สวัสดีครับตอนนี้หลายคนคงอยู่ในช่วงระหว่างหยุดพักผ่อนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยนะครับ
เนื่องในวันหยุดยาวถึงสี่วันด้วยกันนะครับ
แต่แน่นอนหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อทริปการพักผ่อนในครั้งนี้ก็คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศเตือนนะครับว่าคงจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวทั้งฝนทั้งคลื่นทั้งลมนั้นจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
มาดูสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะพบว่าในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราครับสีเขียวคือลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนก็จะค่อนข้างหนาแน่นนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนส่วนภาคใต้ครับถึงแม้ว่าฝนจะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าสถานการณ์คลื่นนั้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
มันเนี่ยนะครับสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะตอนบนถึงตอนกลางอาจจะสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นผลพวงมาจากการดูดของพายุลูกนี้แหละครับพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยนะครับวกเข้าไปแล้วก็ไปผ่านบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้ได้มีการพัฒนาความเร็วลมแล้วก็ดูดเอากระแสลมจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียข้ามไปนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนคำนวณตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นในบริ
นี่ครับเป็นสถานการณ์คลื่นครับคลื่นสีม่วงคือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับก็จะพบว่าค่อยๆเข้ามาประชิดติดตามแนวชายฝั่ง
บริเวณอันดามันตอนบนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ก็จะเบาลงช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมทางทะเลก็ต้องระวังกันด้วย

สถานการณ์ฝนแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ภาคเหนือโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต

โอกาสการเกิดฝนอาจจะไม่เยอะเท่าในบริเวณทางตอนบนนะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
มีตกหนักบ้างบางแห่งโดยเฉพาะจุดที่ติดทะเลนะครับ
อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียตครับ

โอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

คลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตรนะครับ

อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบ หกสิบของพื้นที่ครับ
ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีขึ้นมาคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ตกหนักบางแห่งคลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมาครับคลื่นก็อยู่ที่ประมาณสองเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ก็ตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่ก็จะตกสลับวันกันไปนะครับ
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในช่วงวันหยุดยาวนี้

ดังนั้นการใช้ชีวิตในระยะนี้ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ